ไปดูเรื่องของความต่างที่มาพร้อมกับความเชื่อ
และไอ้ความต่างที่เราพูดถึงน่ะมันต่างยังไง

ไปติดตามกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของความต่าง

ความต่างที่เราพูดถึงคืออะไร
ไปชมพร้อมกันเลยครับ

ขอเริ่มที่แม่หมูป่าคลอดลูกแปลก
หนึ่งหัวแปดขาสี่หู
ไปกันที่บ้านเลขที่สองศูนย์หนึ่งหมู่สิบหมู่บ้านโคกถาวร
ตำบลพังงูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ที่นี่เนี่ยเป็นฟาร์มหมูป่าที่มีชื่อว่าสุภวรรณหมูป่าฟาร์ม
หลังจากที่ชาวบ้านรู้ข่าวว่า
ฟาร์มมีแม่หมูป่าคลอดลูก
และมีลักษณะประหลาดคือมีหนึ่งหัวแปดขาสี่หู
ลำตัวติดกันแถมยังมีสองเพศอีกต่างหาก
เรื่องนี้เนี่ยสร้างความฮือหาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ทำให้ชาวบ้านต่างพากันมาจุดทูปกราบไหว้
ขอโชคลาภกันตามความเชื่อ
โดยชาวบ้านที่มาดูลูกหมูประหลาดตัวนี้
เขาพากันเพ่งสายตาไปที่หน้าท้องของลูกหมู
และต่างบอกว่าเห็นเป็นเลขสองตัวอย่างชัดเจน
บางคนเนี่ยถึงกับเห็นสามตัวเอ้าใจเย็นกันนะครับ
เอาใจช่วยทุกคน
ไปต่อกันที่อีกหนึ่งความต่างอย่างลูกวัวสามหู
เจ้าของเชื่อมาให้โชค
ไปกันที่บ้านเลขที่สี่สิบหมู่ห้า
ตำบลวังซ้ายอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
เมื่อไปถึงเราจะได้พบกับคุณสุขเป็นทาน
เจ้าของน้องวัวสามหู
ซึ่งเขาพาเราเดินไปดูน้องวัวสามหูที่คอก
ลักษณะที่พบก็คือที่กลางหัวของน้องเนี่ยครับ
ระหว่างหูทั้งสองข้างจะมีใบหูรูปร่างคล้ายกับใบโพ
มีสีน้ำตาลปนขาวขึ้นมาอีกหนึ่งใบ

คุณสุขเล่าว่าลูกวัวตัวนี้เนี่ยครับ
มีชื่อว่าน้องมีโชค
เป็นลูกวัวเพศเมียสีน้ำตาลอายุประมาณสองเดือน
หลังจากที่น้องมีโชคคลอดออกมา
ก็มีชาวบ้านมาขอดูตลอด
แต่ยังไม่เคยมีใครมาจุดทูปขอโชคลาภ
และตั้งแต่น้องมีโชคเกิดมา
ตนเองก็ถูกรางวัลมา สองถึงสาม ครั้งแล้วล่ะครับ
จึงเชื่อว่าวัวตัวนี้เนี่ย
นำโชคลาภมาให้กับครอบครัวของตนเอง

ก็มีคนมาขอซื้อน้องนำโชค

เพราะอยากจะเลี้ยงดูน้องนำโชคให้เติบโตด้วยตัวเอง